คุณผู้ชมตลอดปีที่ผ่านมานะครับ
ตลอดข่าวของเราเนี่ยสร้างสุขให้กับคุณผู้ชม

เรารวมคลิปต่างในการสร้างสรรค์ความสุข
รอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมแน่นอนฮะ
คลิปหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเต้นมันมากันเยอะ

อันนั้นอันนั้นอันนั้นเจ้าเข้า เป็นอะไร
อาการแบบว่าอยากจะเต้นไง

เอาอย่างนี้ละกันเรารวบรวมให้ดูนะครับ

ไปเรียกรอยยิ้มกันในช่วงของตลอดข่าวขำ

สำหรับช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้

ก็ขอรวบรวมความสุขมาส่งให้กับคุณผู้ชม

สิ่งหนึ่งที่แสดงออกได้ชัดเจนนั่นก็คือ
มือไม้แข้งขามันจะขยับ
แต่จะขยับมากขยับน้อยขนาดไหน
มันก็เป็นความชอบส่วนบุคคลล่ะเนาะ
ส่วนวันนี้ลีลาของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร

เริ่มกันที่ลีลาของปูชนียบุคคลกันก่อน
รุ่นนี้เนี่ยว่ากันว่ามีดนตรีในหัวใจนะ

โอ้ย
ที่บอกว่ามีดนตรีในหัวใจน่ะ
คือคุณยายแก่มีใจรักในการเต้น
ไม่ใช่เต้นไปฟังเสียงหัวใจเต้นไปแบบนี้

และช่วงปีใหม่แบบนี้การออกสเต็ปการเต้นแต่ละครั้ง
ถ้าออกคนเดียวมันก็อาจจะดูเหงาเปล่าเปลี่ยว

หาเพื่อนคู่หูมาเต้นด้วยกันแบบนี้จะดีกว่านะครับ
โอ้
ขอขอโทษนะครับพี่ให้เต้นด้วยกัน
ไม่ใช่มาแข่งหัวล้านชนกันนะ
จะเต้นหัวชนกันทำไมล่ะเนี่ย

คุณเงยหน้าบ้างเถอะครับ
เวลาไปเหยียบเท้าใครจะได้คุยกับคู่กรณีได้ถูกคน
ช่วงนี้โรคโควิดสิบเก้ากลับมาระบาดกันอีกครั้ง
แต่ละพื้นที่เขาก็มีมาตรการในการจัดงานรื่นเริงกันอย่างเคร่งครัด
ที่นี่ก็เช่นเดียวกันครับเคร่งครัดขนาดไหนไปดู
ใช่มาเลยแฟนแฟนไปเนี่ยเอาเชียร์ให้เต็มที่แฟนบ่ได้หาเรียนใช้บ่อยากบ่อยากอารมณ์หันก่อนแฟนเชียร์ให้แน่นะ
กันยานี้ไก่เด่นชัยมายามอยู่นำจนแจ้งคนกันแห้งสนุกคนเต้นก็เต้นเด่นชัย อ้าวจังสี่ละเนาะ ปีใหม่เว้นระยะห่างแดนซ์มันหน้าห้านหมอลำแบบนี้ละเด้อ

ได้ยินเพลงอีสานทีไรหัวใจมันก็คึกคักทุกที
ใครยังไม่เต็มอิ่มเราขอส่งหมอแคนคนนี้จัดความสุข
ให้กันแบบจุกอีกครั้งม่วนขนาดไหนไปชมกันครับ
บอกมาไปแค่ละบ่นะ น้องมาเดินกันตึงจากน้อยผู้บ้าสนอยคนใจการกันตึงกันตึงกับกันซอย เรียก

ส่งความสุขกันแบบไม่ยั้งกันเลยทีเดียว

ข้ามปีไปก็อยากให้มีรอยยิ้มกันไปด้วยกันแบบนี้แหละ